ส่วนผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับห้องพักระหว่างทางหนึ่งเจอชายแปลกหน้าสองขี่รถตามนะครับ
จากกลางถนนมาถึงบ้านพักยังไม่พอครับคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้มายืนอยู่หน้าประตูห้องพักนี่แหละ
ไม่ไปไหนคุณผู้ชมกลัวไหมนี่โอ้โหแบบว่าไม่ได้สิคะนี่ตามแบบจะหายใจลดต้นคออยู่แล้วนะ
ปิดประตูทันไหมปิดประตูทันไหม เนี่ยครับ แล้วมายืนอยู่บนเนี้ย โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ยนต์มาถึงห้องพักขณะนั้นผู้ชายคนนี้ก็ขี่อีกคันนึงตามหลังมาที่ผมบอก
แทบจะหายใจลดต้นคออยู่แล้วมาจอดหน้าห้อง คือหลังจอดรถเธอโดนตรงเข้าห้องแล้วก็ปิดประตู
ผู้ชายคนนั้นก็ลงจากรถแล้วก็อยู่หน้าห้องนะครับไม่ยอมไปไหน ยืนอยู่หน้าห้องโอ้โห
หลายนาทีเลยแม้เธอจะเปิดหน้าต่างออกมาถามแต่สังเกตว่าผู้ชายคนนี้โวยวายกลับมา
กระทั่งมีชายข้างห้องเมื่อกี้พี่คนนั้นเขาออกมานะครับก็ทำให้ผู้ชายคนนี้มีท่าทีสงบลง
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แต่ยังไม่ออกไปสักทีเดียวนะทำทีถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออก
ผู้ชายข้างห้องมาถามอีกรอบคราวนี้ผู้ชายคนดังกล่าวเลยขับรถออกไปขี่รถออกไป
เจ้าของคลิปโพสต์ระบุว่าเตือนภัยสาวๆเลิกงานดึกไปไหนมาไหนคนเดียวกลางคืนระวังหน่อย
เหตุการณ์นี้เจอกับตัวเองทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยอันตรายมากงงอยู่ว่าตามมาทำไม
ขณะที่มีผู้แสดงความเห็นมองว่าผู้ชายคนดังกล่าวตั้งใจจอดรถแล้วเดินมาหาถึงห้อง
ซึ่งมองว่าอันตรายมากมากล่าสุดทีมข่าวเย็นไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตไปพบกับคุณต้า นัจมีสอแอหลีนะครับ
เจ้าของโพสต์เธอยอมรับว่าโอ้โหตอนนั้นตกใจมากเพราะอีกฝ่ายตามมาถึงบ้าน
พอถามว่ามาทำไมเขาตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมฮะ
นึกว่าแฟน นะฮะพอเห็นว่าไม่ใช่ก็เลยกลับไปครับลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
ก็เปิดหมวกกันน็อกแล้วก็คุยอะไรกับหนูหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็เลยหันไปดูเขาแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันไม่โอเคแล้วอะคือหนูก็รีบ
โทรศัพท์เฟสแล้วก็หนูก็รีบเข้าขับเข้าซอยบ้านเพื่อนเขาก็บอกเขานึกว่าแฟนเขาเพื่อนก็บอกว่ากลับไปกลับไปเลยไม่รู้จักกัน
คืออย่าตามมาแบบนี้ตามมาทำไมเขาก็พูดคำเดิมว่าเออเขานึกว่าแฟนเขาคือหนูก็มีครอบครัวของหนูอยู่แล้วไงให้ระมัดระวังการไปไหนมาไหน
เดี๋ยวผู้เสียหายจะไปแจ้งความนะดูน้ำเสียงเธอตกใจมากเลยนะ
แล้วก็มันเข้าข่ายการกระทำที่เป็นการคุกคาม
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้มีเจตนาอะไรกันแน่นะครับ
จะให้ตำรวจดำเนินการให้ครับเอาดีครับดีครับ
เห็นอย่างนี้แล้วก็ใจสั่นเลยนะคะผู้หญิงคนเดียวด้วยนะคะ
แล้วก็ระยะประชิดด้วยนะคะ